ขีดเส้นใต้เมืองไทยอาทิตย์นี้

จดทะเบียนแรงงานต่างด้าว

ไม่ ต้องข้ามแดนข้ามประเทศไปที่อยู่ในประเทศไทย ครับ

ใช้เวลานานแค่ไหนลางานไปวันหนึ่งพอไหม